การเมืองในวันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะ
หลังจากที่ช่วงบ่ายเราติดตามการประชุมของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.
ว่าสรุปสุดท้ายแล้วจะมีมติในการยื่นคำร้องให้สารรัฐธรรมนูล
พิจารณายุบพรรคไทยรักษาชาติจากกรณีที่เสนอชื่อทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่
สรุปแล้วส่งแล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนธุรการนะคะ
ส่วนสารรัฐธรรมนูญจะรับหรือไม่รับอันนี้พรุ่งนี้ถึงจะรู้นะคะ
เมื่อวานี้ใช้เวลาหารือนานกว่า สิบสอง ชั่วโมงค่ะ
กรกตมีมติยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูญกรณีพรรคไทยรักษาชาติ
มีหนังสือแจ้งรายชื่อบุคคล
เพื่อเสนอแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีหนึ่งรายชื่อ
โดยเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุก
จึงมีมติยื่นคำร้องให้สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยมีคำสั่งให้ยุบพัก
ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ต่อมาสิบสี่นาฬิกาค่ะ
สำนักงานสารรัฐธรรมนูลออกเอกสารที่ทำให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
เนื้อหาชี้แจงว่าตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูลได้รับคำร้องไว้ในทางธุรการ
และอยู่ระหว่างการตรวจคำร้อง
โดยสำนักงานสารรัฐธรรมนูลจะเสนอคำร้องดังกล่าว
ที่ประชุมคณะกรรมการตุลาการสารรัฐธรรมนูล
เพื่อพิจารณาว่าจะรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ติดตามต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
วันนี้และพรุ่งนี้ไปจนถึงช่วงบ่ายเลย

พักไทยรักษาชาติมีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะคะ
ก็คือฝ่ายการเมืองของพัก ยื่นหนังสือ
ร้องขอความเป็นธรรมต่อสารรัฐธรรมนูญโดยร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์
หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติกล่าวว่าการยื่นคำร้องครั้งนี้
ถือว่าเป็นการขอใช้สิทธิ์ในฐานะพักการเมืองที่ถูกกล่าวหา
ส่วนของพักเองจะเดินหน้าหาเสียงต่อไปหรือไม่
อันนี้บอกว่ายังไม่มีแผนสำรองเลยนะคะ
นายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของพักบอกว่าตอนนี้
พักเองยังมีสถานะเป็นพักอยู่
ซึ่งจะสิ้นสุดความเป็นพักการเมืองได้ก็ต่อเมื่อสารรัฐธรรมนูล
มีคำวินิจฉัยให้ยุบพักเท่านั้น
นอกจากนี้ขอโอกาสนะคะให้พักได้ชี้แจงข้อเท็จจริง
เพราะเห็นว่าการยุบพักการเมืองเปรียบเสมือนการประหารชีวิตนักการเมือง
เพราะกรรมการของพักจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีพนะคะ
ฟังเสียงฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยรักษาชาติค่ะ
ผมขอย้ำอีกว่าคดีร้องให้ยุบพักเนี่ย

เพราะฉะนั้นเราขอวิงวอนต่อคณะประการการเลือกตั้ง
บทบรรยัติรัฐมนูลมาตราสามวรรคสองเนี่ย
เขียนไว้ชัดชัดเจนว่าการใช้อำนาจรัฐเนี่ย
ต้องยึดหลักนิติธรรมนะครับ
นี่คือคำพูดของที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายนะคะของพรรคไทยรักษาชาตินะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเรานะคะได้ไปพบกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
ก็ได้มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของภักดิ์ไทยรักษาชาติเอง
เรื่องปฏิวัติซ้อนเรื่องหนังสือปลดพบเหล่าทัพทั้งหลายนี่นะคะ
คำถามที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของพรรคไทยรักษาชาติท่านปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นนี้นะคะ
แต่เรื่องของเอกสารปลอมและการปฏิวัติซ้อนนะคะ
ท่านบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงจะไม่มีการปฏิวัติเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
แล้วก็ยืนยันว่ากองทัพวางตัวเป็นกลาง
และฝากเตือนด้วยพวกชอบสร้างสถานการณ์อย่าล้ำเส้น
เชื่อว่าเป็นกลุ่มคนหน้าเดิมที่พยายามสร้างสถานการณ์เชื่อมโยงกับประเด็นทางการเมืองในปัจจุบันค่ะ